ลูกจ้างร้านอาหารที่ถูกนายจ้างทารุณกรรมจนทนไม่ไหว
หนีออกมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน

เพื่อให้สายใหม่ต้องรอดช่วยดูเรื่องนี้นะคะ
วันนี้ไปต่อค่ะไปร้องเรียนที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาล
แล้วอย่างที่เรารายงานเมื่อวานนี้ในจ้างก็ออกมายืนยัน
ออกมาตอบโต้บอกลูกจ้างโกหกใช้ยาเสพติดขโมยของทำร้ายตัวเอง

คือลูกตั้งยืนยันบอกว่าเธอถูกในจ้างบังคับให้ทำร้ายตัวเองจริง
แล้วตอนนี้ห่วงเรื่องความปลอดภัยของตัวเอง
คุณเอกพบเนี่ยนะคะก็เลยพานางสาวหมิวค่ะ
ไปร้องศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาล
เพื่อขอความเป็นธรรมแล้วก็ขอรับเงินเยียวยาและขอคุ้มครองพยานด้วยนะคะ
ชี้แจงเรื่องที่นายจ้างเอาภาพที่เธอใช้มีดกรีดศีรษะตัวเอง

ซึ่งเธออธิบายบอกภาพนั้นน่ะนายจ้างเป็นคนสั่งให้ทำ
ก่อนหน้านี้ก็คือทักข้อความมาหาเธอ
แล้วให้เธอวีดีโอคอลกลับไปสั่งว่าให้ทำร้ายตัวเองให้เลือกวิธีเอง
แล้วที่เธอยอมทำเนี่ยเนี่ยเอาคัตเตอร์กรีดตัวเองเนี่ยนะคะ
ก็เพราะว่าถ้านายจ้างมาทำเธอจะโดนหนักกว่านี้ก็เลยต้องยอมทำนะคะ
ยืนยันว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวยาเสพติดไม่เคยยุ่งกับผู้ชายคนไหนอีกตั้งแต่คลอดลูก
แล้วก็ไม่เคยได้รับเงินเดือนเลยสักครั้งนะคะส่วนที่กล่าวหาว่าขโมยนาฬิกานั้นไม่เป็นความจริง
นายจ้างเนี่ยสั่งให้หยิบใส่กระเป๋าแล้วก็ถ่ายคลิปค่ะ
ครับ ถ้าเกิดเขาไม่ไม่สั่งให้เราทำในการที่ว่าแลกเปลี่ยนโดยการที่อยู่ต่อค่ะ เราก็จะไม่ทำ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องยาเสพติดจริง ๆ แล้วเราไม่เคยยุ่ง
ค่ะเพราะ ไม่มีอยู่แล้วค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ทำเองเขาจะเข้ามาทำเราเอง เขาจะเหมือนกับว่าคล้ายๆว่าให้เราเลือกเอง ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่าเราจะเอาอ่าสกอตเทปทุบหัวตีหัวเราเอง หรือว่าจะให้เราเอาคัตเตอร์บางทีเขาก็จะสั่งของเขาเองค่ะ ว่าเขาจะเลือกอุปกรณ์ในการที่ให้เราทำเอง เราต้องมีเลือดออกเขาถึงจะยอม ครับ อ่า
แต่เคยทำแค่ครั้งเดียวเพราะว่าไปแอบกินเศษอาหารที่เหลือ
ทำไมต้องถอดเพราะเธอบอกว่าถ้านายจ้างรู้ว่าไปกินของที่ลูกค้าเหลือเนี่ยจะโดนลงโทษค่ะ
ส่วนกล้องตัวอื่นในจ้างเป็นคนถอดเองเพื่อจะได้ไม่มีหลักฐานว่าทำร้ายเธอ
กลัวว่านายจ้างจะมาคุกคามนะคะตอนนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ถ้าเราได้ฟัง
ในมุมของนายจ้างเนี่ยคือความจริงมันดูจริงทั้งสองมุมเลย

ดูจริงหมดเลยแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เขาบอกว่าจะสามารถตรวจสอบได้
ว่าจริงอย่างที่ในจ้างพูดหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
วันนี้นายกองตรีดรธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
จะเอาเส้นผมไปตรวจหาสารเสพติดค่ะนะคะแล้วก็แนะนำว่าให้พาผู้เสียหายไปตรวจสุขภาพจิตให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง
ผลตรวจออกมาเนี่ยมันก็จะพอพอเห็นเขาลางของความจริงนะคะ
คุณเอกพบเนี่ยนะคะบอกว่าเตรียมพาผู้เสียหายไปตรวจหาสารเสพติด
ซึ่งอันนี้สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ตรงนี้ก็จะได้คลี่คลายข้อสงสัยทั้งหมดค่ะ
ทุกท่านสงสัยหรือสังคมสงสัยเนี่ยเราจะได้ทำความจริงให้ปรากฏเพราะความจริงมีหนึ่งเดียวครับ
เพราะว่าเอ่อพอฝั่งนายจ้างเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย
มันเกิดจากน้องเสพยาเสพติดนะครับ แล้วก็เกิดภาพหลอนทำร้ายตัวเอง
วันนี้นะครับเราจึงต้องเอาตัวน้องเนี่ยไปตรวจหาสารเสพติด
เราต้องเอาวิทยาศาสตร์มาจับนะครับในฐานะที่เป็นคนกลางมาทำเรื่องนี้เนี่ย
จะทำความจริงให้ปรากฏแล้วเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ย
อย่างที่ท่านธนกิจพูดนะครับ มีหนึ่งคนโกหก
ทุกท่านสงสัยหรือสังคมสงสัยเนี่ยเราจะได้ทำความจริงให้ปราก
เพราะความจริงมีหนึ่งเดียวครับ เพราะว่าเอ่
มีหนึ่งคนโกหกอย่างที่คุณเอกพบบอกนั่นแหละนะคะ
เพราะฉะนั้นท่านนายจ้างบอกว่าลูกจ้างเสพยา นะคะก็ไปตรวจ
ถ้าบอกว่าลูกจ้างมีปัญหาสุขภาพจิตก็ไปตรวจสุขภาพจิต
ผลตรวจไม่โกหกนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะต้องปฏิปต่อความจริงกันดู

คุณผู้ชมครับพูดถึงใครกันแน่ที่พูดโกหกเนี่ยนะครับ
มีแหล่งข่าวเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะคือเขาสังเกต พฤติกรรมนะครับอืม
คุณหมิวแล้วก็มีคนหนึ่งตัวละครอีกคนนึงที่ชื่อว่าคุณบีเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเขาสังเกตอะไรบ้างเขาเห็นอะไรบ้างนะครับ
คือไทม์ไลน์ในช่วงที่ทางคุณหมิวเนี่ยนะครับทำงานที่ร้านแห่งนี้
จะมีพนักงานเสิร์ฟหญิงอีกคนที่ทำงานด้วยกันครับตอนนี้ลาออกไปแล้ว
จะขอเรียกตัวละครนี้ว่าคุณบีนะครับแหล่งข่าวท่านนี้ครับ
บอกว่าเกือบเกือบสองปีที่แล้วเขารู้จักนางสาวหมิวโดยบังเอิญครับ
คืออยู่ใกล้ที่พักของนางสาวหมิวกับทางคุณบีเนี่ยนะครับ
เขาเห็นนางสาวหมิวกับบีครับทำงานแต่เช้ากลับเข้าห้องพักทีนึง
ตีสองตีสามครับวันนั้นเนี่ยทางคุณหมิวกับบีนะครับ
เดินทางมาขอเศษเงินกินข้าวบางทีมาขอบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ
พยายามถามน้องไม่เคยหลุดปากบอกเลยนะครับว่าโดนอะไรมาครับ
บางทีถึงขั้นโดนจับโกนหัวก็มีครับ

ก่อนจะออกจากงานนางสาวหมิวนั้นเคยบอกเหตุผลที่ไม่ได้เงินเดือน
บอกว่าอ๋อติดหนี้ทำคลอดใช่ไหมต้องทนทำอะไรต่างเนี่ย

ขณะที่น้องบีครับเคยบ่นออกมาว่าโดนเหมือนกัน
เวลาไปหาหมอ ห้ามบอกว่าที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะครับ
บอกว่าให้พูดเรื่องอื่นไปเลยอย่างเช่นยกตัวอย่างนะฮะ
เป็นโรคซึมเศร้าทำร้ายตัวเองไปในแนวนี้ไปนะครับ
ส่วนกรณีของน้องบีเนี่ยไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น
อาจจะมีการตกลงอะไรกันหรือเปล่ากับใครมาถึงได้ออกมาพูดแบบนี้
แหล่งข่าวท่านนี้ให้ความเห็นครับบอกว่าตอนที่ทำงานเนี่ย
นางสาวหมิวครับน่าจะโดนกดดันหนักส่วนน้องบีนั้นอาจจะไม่หนักเท่า
แล้วก็บอกด้วยครับว่าเรื่องที่บอกว่านางสาวหมิวติดยาเนี่ย
ก็แปลกนะฮะข้าวยังไม่มีกินมาขอเศษเงินไปซื้อข้าวขอบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ
จะเอาเงินที่ไหนไปเสพยา นะครับ เรื่องผู้ชายก็เหมือนกัน ค่ะ
จากการฟังแหล่งข่าวเล่าเนี่ยนะครับออกจากบ้านแต่เช้ากลับมาตีสองตีสาม
เวลานอนยังแทบไม่มีนะที่สำคัญตอนนั้นโทรศัพท์ก็ไม่มีใช้ครับ
แล้วเอามือถือที่ไหนไปติดต่อผู้ชายคนอื่น ครับอะอืม
ฟังเสียงบุคคลท่านนี้แหล่งข่าวที่ว่านี้เล่าให้ฟังกันหน่อยครับ
น้องที่เป็นเป็นเพื่อนที่ทำงานเขาใช่ไหมครับพี่ ตัวเขาก็โดนแต่ว่าเวลาไปหาหมอห้ามบอกว่าเขาทำให้บอกกับหมอว่าเป็นโรคซึมเศร้าก็เลยทำร้ายตัวเองอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นคำพูดของน้องที่ที่มาเป็นพยานนะฮะนะครับ สมมติว่าเรามีลูกจ้างสองคนใช่ไหมครับพี่
คนหนึ่งกูสามารถควบคุมมึงได้กูจะทำยังไงกับมึงก็ได้
แต่คนหนึ่งเฮ้ยคนนี้เราไม่กล้าทำเยอะเว้ยกลัวมีปัญหาเนี่ยมันไปฟ้องนู่นนี่ก่อน
จะเป็นลักษณะนี้ครับพี่แต่ว่าโดนโดนเหมือนกัน
แต่คนที่โดนหนักคือน้องคนน้องที่เป็นข่าวนั่นแหละครับพี่
สุดท้ายน้องคนนี้ก็เหมือนแบบเป็นเด็กเลี้ยงแกะใช่ไหม
ผมถึงอยากจะช่วยเขาไงกับคำพูดที่ที่เห็นเจ้าของร้านเขาสัมภาษณ์แล้ว

คุณผู้ชมครับทีมข่าวเนี่ยโทรไปสอบถามลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ
ไปกินข้าวร้านนี้เป็นประจำครับให้ข้อมูลกับทางทีมข่าวบอกว่า
ถ้าถามว่าเขาทราบไหมว่าน้องถูกทำร้ายเนี่ย
เขาบอกตรงนี้เลยนะว่าไม่ทราบนะครับไม่มีข้อมูลใดทั้งสิ้น
เพียงแต่ไปกินข้าวที่ร้านบ่อยเจอน้องบ่อยครับ
รู้จักแต่ว่าไม่สนิทถึงขั้นโอ้โหรู้เรื่องส่วนตัวของน้อง
เวลาไปที่ร้านเนี่ยจะเจอน้องถูกดุด่าตลอดนะครับ
เวลาที่เกิดข้อผิดพลาดขึ้นแต่ก็ไม่เคยเห็นว่าน้องนั้นถูกทำร้าย
นี่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะแต่ดูจากข้อมูลแหล่งข่าวคนแรกเนี่ยก็บอก นะ ค่ะ
คือดูพฤติกรรมมา มาเป็นนะเป็นปีใช่ไหมนะครับ

ก็เก็บข้อมูลกันอยู่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวก็คงจะได้รู้ได้อีกไม่นาน
ผลตรวจก็เป็นอีกอย่างหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะ